คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพยาว
เกิดเหตุมีการยิงกันเกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ระหว่างที่กำลังนำคนเจ็บไปยังโรงพยาบาล
ระหว่างทางเกิดไปประสบอุบัติเหตุรถไปชนกับเสาไฟฟ้า
และยังมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยกันค่ะ
คือไปไม่ถึงโรงพยาบาล ไปไม่ถึงเนื่องจากว่าอาจจะรีบนะคะในการนำคนเจ็บเนี่ยไปยังโรงพยาบาล
เหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสายบ้านถ้ำดอกคำใต้ตำบลดอนศรีชุมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะเหตุเกิดเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพบรถพยาบาลของเทศบาลตำบลบ้านถ้ำ
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงหกห้าหนึ่งเจ็ดพะเยา
เสียหลักไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
จนทำให้เสาไฟหักเลยนะคะ

คือนายบัญชาใหม่คำอายุสี่สิบห้าปี
นายกิตินันนาชเรศอายุยี่สิบห้าปีเป็นคนขับ
แล้วก็นายวรวิทย์อินตะวิชาอายุสิบแปดปี
ซึ่งสองคนหลังเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ของเทศบาลตำบลบ้านถ้ำค่ะ
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตะบนบ้านถ้ำเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
คือนายนิพนธ์เมืองมูลอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลพยาวแล้วนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำรถพยาบาลของเทศบาลตำบลบ้านถ้ำ
ออกไปรับผู้บาดเจ็บจากการถูกยิง
นั่นก็คือนายบัญชาหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั่นเองค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องการรีบ
จะนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้ถึงมือหมอโดยเร็วที่สุดค่ะ

รถเนี่ยเกิดเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า

ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไป
ตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รถกู้ภัยก็เข้าใจว่ารีบในการช่วยเหลือคนเจ็
แต่ว่าระวังด้วยเนอะเพราะสุดท้ายเนี่ยอยากให้ไปถึงโรงพยาบาล
คือมันจะกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ
ความสูญเสียมันจะมากกว่าเดิมนะคะ